ดิฉันจัดให้นะคะเมื่อวานต้องบอกว่าโอ้โหซุปตาดังมาเดินพรมแดง

เดี๋ยวพาไปดูแฟชั่นเลยดิฉันจัดเต็มจัดหนักให้
นางเอกดังมากันเพียบค่ะไปดูภาพกันเลยค่ะมาขึ้นภาพมานะคะแอนนาเสือคุณผู้ ชม สวยจริงๆเนี่ยค่ะ สวยจัง
อยากให้ดูผมของน้ำตาลนี่นะคะน้องแน็ตสวยมากนี่เขาเป็นหยดน้ำสวยมากส่งจูบให้ด้วย
น่ารักจริงนี่ไดเดน่าคุณผู้ชมสี่สิบห้ายังสวย
ขาวผ่องเป็นดองใยนี่น้องนิ้งโอ้โหน้องนิ้งสวยมาก
คือหน้าอกหน้าใจเล็กก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
ปิดท้ายกับแมทโอ้โหเป็นไงล่ะคะ
คุณผู้ชมแอลเอวแอลเลยว่าภาษาอีสานตกเลย
เอวแมทเนี่ยคือเล็กมาก
เล็กมากแล้วก็คือสวยปังมากจริงค่ะ
ซึ่งไหนค่ะก็เจอแมทแล้วค่ะ
ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการปรากฏตัวของเธอนั่นเองค่ะ
ขอเคลียร์ใจนะคะทั้งเรื่องถอนตัวจากละครเรื่องใหม่
ที่ตอนแรกจะได้ประกบกับพี่เชอรี่เชอรี่เข็มอับสอนนะคุณผู้ชม

คือน้องแมทบอกว่าจริงก็เป็นเหตุผลส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแมทก็ได้เดินทางไปขอโทษขอพลผู้ใหญ่นะคะ
แล้วก็ผู้จัดเรียบร้อยแล้วพร้อมยืนยันว่ายังไม่ลาวงการค่ะ
รอบทที่ใช่เดี๋ยวแมทจะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งแน่นอน
ถ้ายังจำกันได้ก็คือละครก่อนหน้านี้ก็คือเล่นกับณเดชน์ไง

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอยากรู้
แมทเลิกพี่สงการจริงหรือเปล่าค่ะ

คุณแมทเนี่ยคือแชร์คำโพสต์คำคมคำนี้ ใช่ คมแปลก
สัญญาณแห่งการจากลาคุณผู้ชม

คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว
เป็นรูปที่คุมงานแบบซ่อมแซมบ้าน

แล้วเขียนบอกว่าคนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง
แล้วยังบอกด้วยนะคะว่าเหนื่อยหน่อยนะตอนนี้ค่ะ
ประกอบกับช่วงนี้ก็ไม่เห็นภาพคุณแมทคุณสงการได้ลงรูปคู่กันเลย

งานนี้นะคะแมทขอเคลียร์ชัดว่ายังไม่เลิกกัน
ค่ะ แค่แชร์โพสต์คำคมที่เจอประกอบกับหน่วยเหนื่อยนะคะ
ค่ะยอมรับนะคะว่าช่วงนี้ความหวานกับสงการอาจน้อยลง
ก็ยุ่งทั้งคู่ค่ะเจอกันก็แค่ห่างยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
คุณผู้ชมมันงงไหม คือแบบ มันสงสัยไปหมด

ข่าวเรื่องนี้ทั้งที่ก็ทำร้านอยู่ที่เขาใหญ่ใกล้กัน
ถามว่าเจอกันครั้งล่าสุดตอนไหน
ก็คือเมื่อเมื่อตอนเช้าเพราะงาน

แปลกๆหรือเปล่าเราไปฟังคำคำตอบ
อบหน่อยค่ะ ประเด็นของสตอรี่ก้อนนี้ก็คือเราแซวตัวเอง
งถามเยอะมากรับโทรศัพท์ไม่ไหวหูไหม้แล้วบอกผู้จัดการบอกว่า ฉันตายแล้วฉันงานหางานให้ตัว

หมายความว่าแมทยังไม่ได้ทราบว่าพี่เขารู้สึกยังไง

แต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือแมทยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
ไม่อยากปิดว่าแบบปกติค่ะเหมือนเดิมค่ะอะไรอย่างนี้
ทั้งที่เราแบบยุ่งมากคุยกันน้อยจริง
คือจริงก็คือยุ่งมากแหละ
แต่ว่าหลายคนก็จะสงสัยว่าก็คือยุ่งมาก
แต่ว่าคือทำไมไม่ถามกันก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกคือเมื่อวานพี่ไปงานเองนะคะ

คือที่แมทออกมาพูดคืออยากจะพูดเรื่องจริงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น
อนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันอีกที